คุณผู้ชมคะอย่างที่เราโปรยกันไปเบรก ที่แล้วบอกว่ารายชื่อคนลูกทุ่งเนี่ย ยาวเป็นหางว่าวเลยเป็น รายชื่อของคนที่โดนหางเลขจากการที่เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องกระต่ายพรรณนิภานั่นเองค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งคนที่โดนหนักๆเลยนั่นก็คือพี่จินจินตลาภูลลาภนั่นเองค่ะ
สืบเนื่องจากการที่เมื่อวานนี้นะคะ

นำเพลงที่พี่จินเคยร่วมงานกับน้องกระต่ายค่ะ
เอามาโพสต์อีกครั้งนึงซึ่งเพลงนี้เนี่ย
เคยร่วมงานกันไปเมื่อสองปีที่แล้วเลยนะคะ

ชื่อเพลงว่าพื้นที่ซับซ้อนกับฮอยฮักปักใจค่ะ
เอามาโพสต์ใหม่อีกรอบก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไร

ตอนนี้กระต่ายกำลังมีข่าวด้านลบ
ทำไมทีมงานถึงเอาเพลงมารีโพสต์ใหม่
หวังจะเกาะกระแสกระต่ายหรือเปล่า

คิดได้ไงอะใช้สมองกันกรองมาแล้วเหรอ โอ้โห แรงอยู่นะ
ทำไมต้องสร้างภาพรักสร้างภาพลักษณ์แย่ให้พี่จินขนาดนี้ค่ะ

ไม่เข็ดเหรอที่คราวที่แล้วก็เกาะกระแสลุงพล
พร้อมกับบอกอีกว่าอย่าทำแบบนี้เลยสงสารพี่จิน
เรียกว่าคอมเมนต์ก็ดุเดือดมากเลยค่ะ
ล่าสุดนะคะผู้จัดการของพี่จินตลา
ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก
ซึ่งก็เป็นภาพในวันที่เธอให้กำเนิดลูกชายนะฮะ

เข้ามาส่งกำลังใจแล้วก็แสดงความยินดีกันนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
ลำยองหนองหินฮาว นุกธนดล ลาล่าอาสยาม แล้วก็อีกมากมายนะฮะ
โพสต์ให้กำลังใจไปแป๊บเดียวเท่านั้น
เจอรถทัวร์มาลงจอดเลยค่ะ
บอกว่ามันน่ายินดีตรงไหนเนี่ย
ไปมีอะไรกับคนที่ตัวเองเรียกว่าครู
ในขณะที่อายุสิบห้าปี
พร้อมกับบอกด้วยว่าไปให้กำลังใจคนแบบนี้ได้ยังไง
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของคอมเมนต์จากอินเตอร์เน็ตเลยนะ

แล้วก็มีอีกหลายข้อความที่เข้ามาต่อว่าแล้วก็หายไป

ดูเหมือนคนที่โดนหางเลขเต็มก็คือคนนี้เลยค่ะ

บอกว่าเอ้าตัวลงทัวร์ลงที่ตูเฉยเลย
ถ้าทัวร์จะลงเนี่ยขอลงสักร้อยคัน

นอกจากนี้นะคะเธอยังโพสต์รูปกับผู้จัดการส่วนตัวด้วย
ก็บอกว่าเธอขอให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายเลย
เราไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรด้วยก็ได้แต่ดูได้ติด
ได้แต่ติดตามข่าวกันไปนะคะเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
ช่วงนี้โรคภัยก็กำลังมาไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า
ยังไงก็ดูแลตัวเองทุกคนให้รอดจากโควิดกันด้วยนะคะ
ด้วยความว่าเป็นเพื่อนกันในวงการเขาก็คงส่งกำลังใจให้กันนะคุณผู้ชม
แต่ว่าในเรื่องของความผิดความถูกเนี่ยก็ไม่ได้มีใครว่าไปโพสต์สนับสนุนอะไรกันนะจ๊ะ